ที่เจ้าบ่าวของขนมจีนเนี่ยเขาเป็นใคร

ก็ว่า ไป นะสวยนะนี่ค่ะข่าวดีวันนี้ก็คืออย่างที่บอกแหละ สวย จัง
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะขนมจีนกุลมาศเขาก็มั่นกับแฟนหนุ่มของเขา
ก็คุณเคนขันเพชรสารศาสตร์มั่นกันที่โรงแรมหรูเลยนะคะ
มีดาราเพื่อนพ้องทั้งในทั้งนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีมากมายนะคะ
โดยทั้งคู่ก็จะฉลองงานวิวาแล้วก็แถลงข่าวอีกทีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลนะคะบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะจ๊ะ
ฟังนามสกุลก็รู้แล้วนะคะว่าไฮโซ
คุณเคนขันเพชรสารศาสตร์ค่ะ